เดือนหน้าก็มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องกับทางอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มีการเรียกเก็บตัววันนี้รายงานตัวกันนะครับการรายงานตัวครั้งนี้ทีมไทย ยู สิบเก้า ก็มีทางโรบินโฮมนะครับกองกลางลูกครึ่งไทยสวีเดนจากสโมสรวาซาลุน ไอ เอฟ นะครับมาร่วมทัพด้วยขณะเดียวกัน
มีนักเตะถอนตัวสองคนก็คือสุรบดีราชเจริญกองกลางจากชัยนาธ
ที่ติดภารกิจช่วยต้นสังกัดนะครับในการเล่นทีสอง
แล้วก็นารากรนุ่มจันสกุลของราชบุรีที่บาดเจ็บ
ก็มีการเรียกทางวสันมาลาของสโมสรพัฒนา เอฟ ซี เข้ามาแทนนะครับ
ให้ดูความหล่อของเด็กเมื่อกี้คุณก็ไม่ได้พูดเลย
นี่หน้าตาดีนะเมื่อกี้ดูทันหรือเปล่า ทันสิแม่
รอดูตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมใช่ก็น่าจะเป็นขวัญใจของแฟนฟุตบอลสาวหลายคนได้
แต่ต้องดูว่าจะติดไปถึงชิงแชมป์เอเชียหรือเปล่านะครับ
กุญซื้อเขาพูดยังไงบ้างมาร์คอาราเบด้าปาลาซิออสนะครับ
ก็บอกว่าการเรียกตัวครั้งนี้ดูฝีเท้าของทุกคนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
อยากจะดูหน่อยหลังจากจบชิงแชมป์อาเซียนที่เราเป็นแชมป์

นี่ไงนี่ไงนี่ไงภาพวนมาพอดีเมื่อสักครู่
ลองดูนะครับก็อุ่นกับอินโดนีเซียนะครับ
เราเจอกับอินโดนีเซียมานี่โอ้โหเหนื่อยมากนะครับ
ในรอบรองชนะเลิศกว่าที่จะผ่านมาได้ในศึกชิงแชมป์อาเซียน
เด็กทุกคนจะมีโอกาสพัฒนาศักยภาพ
แล้วก็จะลุ้นกันว่าใครจะมีชื่อนะครับ
ติดชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือกที่มองโกเลีย สี่ถึงแปด พฤศจิกายนนี้ครับ
ซึ่งโค้ชมาร์ก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้มีนักเตะสามคนที่
ทั้ง๓คนเป็นผู้รักษาประตูทั้ง๓คน
ก็มีมือหนึ่งอย่างกัณพัฒน์มันปาตินะคะ
แล้วก็มือสองของทีมอย่างวรุษวงสมศักดิ์
แล้วก็มือสามค่ะสุธิพงศ์พิสารทรัพย์นะคะ
ก็บอกว่าทั้งสามคนมีทัศนคติที่ดีทำได้ดีทั้งในและนอกสนาม
แต่ก็ช่วยเหลือทีมได้ทำงานหนักในการฝึกซ้อมด้วย
ส่วนบอลหญิงนะครับ มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม
มครั้งที่ยี่สิบเก้าที่กุลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียรวมทั้งสิ้นสองล้านบาท
ดามแป้งบอกนะครับว่าการมอบเงินครั้งนี้เพื่อกำลังใจให้กับนักกีฬา
ที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ส่วนการเตรียมทีมบอลหญิงจากนี้คือเตรียมทีมไปคัดเลือกบอลโลกรอบสุดท้าย
ที่จอแดนในเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป้าหมายคือการคว้าโควต้าติด หนึ่ง ใน ห้า
ไปบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้อีกครั้งที่ฝรั่งเศสในปี สองพันสิบเก้า ครับ
ซึ่งก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่ว่าจะเลือกใครที่สามารถเข้ามาแล้วก็พัฒนาวงการฟุตบอลหญิงของไทยได้มากที่สุด
ซึ่งคำตอบก็น่าจะทราบภายในสัปดาห์หน้านี้นะคะ
ว่าใครจะมาเป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยคนต่อไปค่ะ
ซึ่งตอนนี้มียื่นโปรไฟล์เข้ามาแล้ว สาม คนด้วยกัน